ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำกันหน่อยนะคะ

หลายคนคิดว่าโดนขย่ำเข้าแขนเข้าขา
บางส่วนใหญ่เนอะมันก็จะเป็นแขนกับขานี่แหละ

แล้วปรากฏว่าเขาถึงขั้นเสียชีวิตแล้วเสียชีวิตระหว่างทางนำส่งโรงพยาบาล
ค่ะหลายคนก็ตกออกตกใจกันว่าเอ้ยหมาแค่แบบตัวเดียวกัดอะถึงตายเลยเหรอ อืม
เหตุการณ์ไม่คาดฝันนี้เกิดขึ้นนะคะที่อำเภอสตึก
ชาวบ้านจำนวนมากเขาก็มาร่วมงานศพของนายอดุลบุตรศิตราชวัย สี่สิบสาม ปีค่ะ
ตายได้ไงอะหมากัดอะทำไมถึงขั้นตายเลยเหรอ เกิดอะไรกันขึ้นเออ กัดทีเดียวนะ
นางสิรินทิพย์ขาวงามเพื่อนบ้านคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเริ่มเปิดเรื่องเลยเล่าให้เราฟังบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยนะคือวันศุกร์ นายอดุลเดินผ่านหน้าบ้านหลังนึง
แล้วอยู่ก็ได้ยินเสียงร้องโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย

ปรากฏว่าหมาเนี่ยกัดเข้าน่องด้านขวาของนายอดุล
ตอนที่เขาเห็นนะเลือดพุ่งเยอะมากค่ะ
นายอดุลผู้ตายก็เอามือผลักหมาออก

เลือดนี่พุ่งไหลนองเลยค่ะ
รีบร้องเรียกนางเขียนประการัฐโทเจ้าของหมา
แต่นางเขียนแกหูหนวก

ก็เลยรีบแจ้งหนึ่งหกหกเก้าสายด่วนเลยนะคะ

ถึงมีรถมารับนายอดุลไปส่งโรงพยาบาลสตึก
นายอดุลเนี่ยระหว่างที่รอเลือดก็ไหลนองตลอดเวลา
สุดท้ายก็เสียชีวิตค่ะ

เป็นคุณยายแล้วนะแกอายุแปดสิบเอ็ดปี

ก็ถามเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย

เลี้ยงหมาไว้สองตัว แมวอีกยี่สิบตัว อืม
ครับเลี้ยงหมาไว้สองตัวแมวยี่สิบ
และยืนยันว่ามีการฉีดวัคซีนให้ทุกตัวแล้ว
ปกติสุนัขของนางเขียนไม่ได้เป็นสุนัขที่ดุร้าย
แต่ว่าครั้งนี้อาจจะงุดหงิดอะไรบางอย่างแหละ

นางเขียนก็ถามนักข่าวว่า
จะมาเอาไอ้เขียวไปเหรอ
นักข่าวก็บอกว่าโอ๊ยไม่ได้มาเอาไอ้เขียวไปหรอกยาย
แต่ยายจะทำยังไงกับหมาของยายล่ะ
เขียนก็บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงอะนะ
แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านได้มาฉีดวัคซีน

ทีมข่าวก็เลยแนะนำว่าเอาเอาตะก้อใส่ครอบปากดีไหม

แบบนี้ตะก้อเนี่ยเอาดีไหมใส่ไปเลย
คุณติก็ให้ไป ยายเขียนว่าไงรู้ไหม
ยายไม่มีเงินหรอกลูกทุกวันนี้นะ
รายได้ที่ได้เนี่ยก็เงินคนแก่กับคนพิการ
คุณติก็เลยนี่ไงทีมข่าวเราไปซื้อมาให้เลย

เพราะว่าเกิดมีคนเอาไอ้เขียวไปก็กลัวยายแกจะเหงาเหมือนกันเนาะ
ตอนแรกเอาแต่ก็อันนี้คือคุณติ สาธิตสาธิต
ใส่แบบนี้นะยายครอบปากเข้าไปแบบนี้
ถามว่าทำไมต้องสอนวิธีใส่ให้ยาย

แล้วทุกคนเห็นเวลาผู้ชายทั้งแท่งทุกคนเลยนะ
แต่ก็คือยืนอยู่ห่างอย่างห่วง

ผูกผูกอย่างนี้ผูกอย่างนั้นผูกอย่างนี้อยู่อย่างนี้

กลัวมันกัดก็มียายมียายเขียนอะ

ทีมงานเราก็ไปผูกให้เพราะเหมือนยายเขียนกับผูกไม่ค่อยแน่น

แต่เจ้าเขียวดูหน้าตามันก็ดูเสื่องนะคุณนะ

เออมันก็ดูแบ๊วอะคนที่โดนกัดเนี่ยไปทำอะไรมันหรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงคุณยายกันหน่อยสิ มันบ่เป็นอย่างเงี้ยเดียบ่ดูเป็นอย่างเงี้ยเดียมัน
มันละรักษาอ้อม เฮาแต่ทางในอ้อมเขาไปพูดมาอ้อมทางใน มันนั้นมันเป็นใบอย่างหมู มันก็แด่มือแด่ตีนอยู่จังซั่นแล้วมันลึงกันอยู่
เห่ามันก็แกงหางใส่มันห่วงพระเขาห่วงมันหยัง
เจ้าของกินเขา อืมสิขามันตี
บ่ให้ค่ะ ซ้ำกันล่ะกับเจ้าของ อืม ฮักคือกันกับเจ้าของเอาโลดสี่ส่วนแนวเพิ่นเอายามาป้องกันมาหวอ
เนี่ยยายแกก็กลัว
จะฆ่ามันเหรอไม่เอานะแม่ไม่ยอมไม่ฆ่านะ

ก็ไปขอขมาเนี่ยทีมงานเราก็พามาเลย

แกก็พยายามมาต้องคุยใกล้หูหูแกตึง

ซึ่งคนที่รับเรื่องรับไว้ก็คือนางด้วงบุตรศิตราช

ก็ยกมือรับไหว้ก็ไม่ได้ติดใจอะไรจริงอะ
แม่แกพูดว่าสงสัยลูกชายก็คงจะหมดเวรหมดกรรมนั่นแหละ

ส่วนนายสมศักดิ์ชุมสิทธิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลสตึก
ก็บอกค่ะว่าโล่งใจแล้วที่เจ้าเขียวมีตะกร่อคอบปาก
จะได้ไม่ไปกัดชาวบ้านหรือว่าลูกเด็กเล็กแดงที่ไหนอีก
แต่ก็จริงมันเป็นทางออกที่ดีนะสำหรับใครที่ที่บ้านเลี้ยงสุนัขดุอะค่ะ
ก็ซื้อตระก้อครอบครอบเอาไว้เวลาเราไม่อยู่บ้าน